คุณผู้ชมครับพาไปดูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดศรีสะเกดก็คือโรงเรียนสวัสดีวิทยานั่นเองนะครับ
คุณครูเขาใช้วิชาในการที่จะ ประดิษฐ์หุ่นยนต์
นำมาช่วยเพิ่มทักษะให้กับนักเรียน
แทนที่จะได้เรียนจากเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้เด็กมีไอเดียมีความคิดมีความสร้างสรรค์

และทำให้พวกเขาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้มากขึ้นนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์กันเลยครับ
หุ่นยนต์กู้ภัยขนาดเล็กมีความพิเศษคือสามารถยกและเคลื่อนย้ายสิ่งของ
จำลองการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยได้
โดยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกประดิษฐ์และเขียนโปรแกรม
โดยนักเรียนจากชมรมหุ่นยนต์โรงเรียนสวัสดีวิทยาในจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศมาแล้ว
และปัจจุบันโรงเรียนได้เพิ่มวิชาหุ่นยนต์เป็นอีกหนึ่งวิชาเรียนหลัก
ช่วยให้เด็กสนใจการเรียนได้มากขึ้น
ในห้องเรียนเวลาเราสอนคอมพิวเตอร์เนี่ย เด็กไม่ค่อยให้ความสนใจ
เราคิดว่าหุ่นยนต์มันน่าจะตอบโจทย์ปัญหาของเด็กในห้องนี้ได้
ก็เลยเอาเขาชวนเขาเล่นก่อน โดยการที่เราทำให้เขาดูทำตัวอย่างให้เขาดู
มันวิ่งได้นะเอามาทำยังไงมันถึงวิ่งได้
อยากอยากลองลองทำไหมก็ชวนเขาทำจาก
จากที่เหมือนกับว่าเราชวนเล่นก็กลายเป็นเป็นวิชาเรียน
เขาก็สามารถที่จะเรียนรู้และคาบต่อไปเขาก็สนใจว่า
วันนี้เราจะทำอะไรวันนี้ครูจะสอนอะไร
ที่สามารถนำไปแข่งขันต่อสู้กันในเกม
หุ่นยนต์ต้อนรับที่เคลื่อนไหวด้วยท่าทางน่ารัก
เป็นไฮไลท์ในงานต่างของโรงเรียนได้
โดยการทำงานจะแบ่งออกเป็นหุ่นยนต์แบบบังคับมือ
จอยสติ๊กหรือแท็บเล็ตในการบังคับให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ด้วยระบบไร้สาย
และหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่อัตโนมัติโดยการเขียนโปรแกรมล่วงหน้า
ก่อนที่หนูจะลงมือทำเนี่ยหนูต้องคิดวิเคราะห์ก่อนว่า
ถ้าหนูทำหุ่นแบบนี้แล้วหนูเขียนโปรแกรมแบบนี้มันจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้ไหม
แต่ซึ่งในบางสนามเขาก็จะเป็นการสุ่มภารกิจ
หนูก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเอาข้างหน้าค่ะ
สมาชิกชมรมหุ่นยนต์ทั้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา
ช่วยเพิ่มทักษะด้านต่างๆ เช่นด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ
โดยจะเน้นให้รุ่นพี่ในชมรมช่วยดูแลและสอนความรู้ด้านต่างแก่รุ่นน้อง
และนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
เวิร์คชอปความรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์แก่น้องๆ
รวมถึงได้รับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับจัดซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมทำให้ปัจจุบัน
ยนต์ไว้เรียนรู้ และใช้สำหรับการแข่งขันได้ทุกคน ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันช่วยดึงให้เด็กอยู่ในระบบของโรงเรียนนะครับก็เลยคิดว่าสิ่งแรกเลยที่อยากทำก็คือสนับสนุนให้ให้ให้มีหุ่นยนต์ก่อนพอมีหุ่นยนต์เนี่ยเด็กๆก็เขามีเวทีที่จะเล่น
ที่มีที่จะเรียนเขาก็เขาก็ไม่อยากลาออกเด็กต่างจังหวัดเนี่ยต้องเข้าใจว่า
พอถึงจุดหนึ่งเขาอยากจะลาออกเพราะว่าเขาอยากไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนา
พอมีหุ่นยนต์นี้ปุ๊บเนี่ยเขาสนุกกับการเรียน
คือบางคนอาจจะไม่เก่งวิชาการเลยนะแต่พอมีหุ่นยนต์เขาเขาชอบเขาชอบเครื่องยนต์กลไก
ปัจจุบันโรงเรียนสวัสดีวิทยากลายเป็นต้นแบบในการสร้างสิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์
ที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กนักเรียนให้หันมาสนใจการเรียนรู้มากขึ้น
รวมถึงเป็นศูนย์กลางค่ายประดิษฐ์หุ่นยนต์ของภาค
โดยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์
ที่มีโรงเรียนจากภาคต่างๆมาเข้าร่วมกว่า สองร้อย คน ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน